เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
พี่บิลลี่ใช่ไหม พี่บิลลี่โอแกนคุณผู้ชมค่ะ
ร้องรุ่นใหญ่แต่บอกเลยว่าเฟี้ยวฟ้าวมากเลยนะคะ
ทำงานวงการเพลงและยังทำอยู่ตลอดไปเลยเป็นเลือดศิลปินจริง
เจ้าตัวเล่ากับบันเทิงไทยรัฐค่ะว่าชีวิตนักดนตรีที่ทำมาตั้งแต่หนุ่ม
นุ่มเนี่ยทำให้ตัวเองมันมีไฟเรื่องงานเพลงเสมอ
ทุกวันนี้นะนอกจากทำเพลงให้ตัวเองไว้ร้องโชว์ตามงานต่างแล้ว
พี่บิลลี่ค่ะยังทำเพลงให้กับเพื่อนพี่น้องศิลปินยุค เก้าสิบ อยู่เรื่อยๆเหมือนกัน
พี่บิลลี่เนี่ยนะยอมรับเลยว่ายุคนี้เทรนด์ของเพลงเนี่ยมันเปลี่ยนไปแนวเพลงการรับชมเนี่ยเปลี่ยนไปหมดเลย
ตัวเองในฐานะคนยุคเก่าพยายามนะพยายามที่จะปรับตัวให้เข้ากับคนยุคใหม่ค่ะ
เท่าที่ร่างกายมันไหวด้วยเขาบอกอย่างนี้
อย่างในเรื่องโซเชียลเนี่ยพี่บิลลี่เขาก็มีเพจเอาไว้ให้แฟนได้ติดตามกัน
แต่ว่าถ้าให้ทำช่อง ยูทูป เนี่ยอาจจะไม่ไหวเพราะว่ามันต้องมีทีมงานมีหลายส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ
สิ่งที่พี่บิลลี่เนี่ยตั้งใจไว้เลยอยากทำเพลงยุคของตัวเองเนี่ยออกมาเรื่อยๆเพราะอะไรรู้ไหมมันจะไม่ไม่หายไปไหน
เทรนด์ใหม่เข้ามาแต่ว่าเพลงเก่าก็ยังอยู่

ซึ่งมันเป็นดนตรีในยุคหลังใช่ไหมฮะ
แต่ว่าแฟนเพลงในยุคเก่าเขาก็ยังคงอยากจะฟัง
ผมก็จะพยายามสนับสนุนให้ศิลปินรุ่นเก่าเนี่ย

เดี๋ยวนี้นอนเร็วอะ เดี๋ยวนี้จริงเลยนะ
คือสี่ทุ่มนี่หลับแล้วอะ
ละครนี่ก็ดูแบบละครทุ่มนึงอะ
อันนี้เป็นเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นวัยของเรา

ชีวิตที่เป็นศิลปินก็เฉพาะเวลาอยู่บนเวทีเท่านั้น

แต่เวลากลับลงมาเราก็เป็นแค่ลุงคนหนึ่งเท่านั้นเอง